ตำรวจนครบานร่วมกันกับตำรวจกองปราบรามครับ
ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวอิสราเอล
ก่อเหตุฆ่าหันศพเพื่อนร่วมชาติ

นายซีม่อนบิตันนะครับซึ่งเป็นชาวอิสราเอล

เป็นผู้ต้องสงสัยครับในคดีฆ่าโบกปูน
เพื่อนร่วมชาติภายในบ้านพักย่านนทบุรี

เติมครับหลังตำรวจก็มีการสนที่กำลังกัน
บุกเข้าไปตรวจค้นบ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับหนึ่งหกเจ็ด อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ก่อนจะไปพบศพของชาวต่างชาติถูกฆ่าหันศพยัดใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทาง
แล้วก็โบกปูนอำพลางภายในบ้านพักครับ
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงว่าศพที่เจอนั้นเป็นศพของนายเฮลิยาฮูโคเฮนครับอายุ หกสิบสาม ปี
เป็นอดีตตำรวจอิสราเอลโดยจากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกก็พบว่า
บัญชีเงินฝากธนาคารของนายเฮลียาฮูนั้นมีความเคลื่อนไหวผิดปกติ
มีผู้ต้องสงสัยนำบัตรเครดิตไปกดซื้อสินค้าที่ห้างสรรพสินค้าย่านรัตนาธิเบศที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ไปซื้อกระเป๋าเดินทางที่ห้างแห่งหนึ่งย่านแจ้งวัฒนะแต่ว่าบัตรนั้นรูดไม่ผ่านครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนของกองบังคับการตำรวจนครบานเจ็ด
และฝ่ายสืบสวนของตำรวจนครบาลนะครับที่วงบงคลครับร่วมกันกับชุดสืบสวนกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปราม
สวนติดตามจนทราบว่าผู้นำบัตรไปกดนั้นคือผู้ต้องสงสัยชาวอิสราเอลสองคน
ซึ่งสองคนนี้ก็เป็นพ่อลูกกันและเคยรู้จักกับผู้เสียชีวิตมาก่อน
ไปเจอกันที่ร้านอาหารย่านถนนเข้าสารครับ
และมีประวัติเคยยืมเงินของนายเฮลิยาฮูโคเฮนมาก่อน
และน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปในครั้งนี้
จากการสอบประคำนายซีม่อนก็สารภาพว่าผู้เสียชีวิตคือนายเฮลิยาฮูครับ

บันดาลโทษะโดยก่อเหตุสังหารนายเฮลียาฮูตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน
ส่วนลูกชายอายุ สิบเจ็ด ปีนั้นอยู่ระหว่างการสอบปากคำว่ามีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่พ่อก่อเหตุขึ้นหรือไม่ครับ